กรณีคนขับเบนส์ที่มีการขับปาด
จนทำให้รถที่เขาตามหลังเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย
แล้วก็คนขับเบนส์เห็นบอกว่าเป็นเจ้าของพัฒนาคาร
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีมาแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าล่าสุดศาลก็มีคำสั่งทั้งจำคุกทั้งปรับ
แล้วก็ให้ยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วย
นี่ค่ะเป็นคลิปที่รถซีวิกเขาติดกล้องหน้ารถ
เขาเป็นรถผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาตกอกตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุแถวถนนพระรามสาม
เบนส์คันนี้ตอนแรกเริ่มเลยนะ
เหมือนกับขับจะกินเลนมา
แล้วรถซีวิกข้างหลังเขาก็บีบแตรยาว
เพื่อเตือนว่าเฮ้ยคุณขับล้ำมาในเลนนะ

แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพหลังจากนั้น
ดูสิคะเบนส์เขาพยายามที่จะแบบ
มาปาดหน้าตลอดเลยค่ะ
แล้วเจ้าของคลิปเองเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย
ในคลิปเนี่ยมีเสียงของการโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
บอกว่ากลัวรวมถึงเขามาเห็นด่านตำรวจตั้งอยู่ตรงนี้
เขาก็เลยรีบขอความช่วยเหลือเป็นสอนอบางโพงพาง
บริเวณแยกพระรามสามรัชดาพิเศษนะคะ
ซึ่งพอตำรวจคุมตัวชายคนที่ขับรถเบนส์
ไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเกินคุณผู้ชม
คือเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามที่กฎหมายกำหนด
เกินไปถึง สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วคนขับรถเบนส์ก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง
คือไม่พอใจไงที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งบีบแตร่ไล่

ทีนี้พนักงานสอบสวนก็แจ้งไป ห้า ข้อกล่าวหานะคะ

สองขับรถขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับรถ
สาม คือขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
สี่ ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
อาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
และ ห้า ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ซึ่งทางด้านผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ
ก็มีการส่งสำนวนพร้อมกับผู้ต้องหาให้อายการสั่งฟ้องนะคะ

เมื่อวานนี้สารแขวงพระนครใต้ก็มีคำสั่งพิพากษา
ให้จำคุกเสียขับรถเบนส์สามเดือน ปรับ แปดพัน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็ข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวสั่งปรับ สองพัน บาท
รวมถึงมีคำสั่งให้คุมประพฤติหนึ่งปี

แล้วก็ทำงานบริการสังคม สี่สิบแปด ชั่วโมง
และพักใบอนุญาตขับขี่๑ปี
ทีนี้ทางฝั่งรถซีวิกของผู้เสียหายเขาบอกด้วยนะ
ว่าฝั่งรถเบนส์มีการโทรมาเจรจา

แล้วก็บอกว่าให้ไปทานข้าวที่พัฒนาคารของเขา

เขาอยากให้ดำเนินการตามกฎหมาย